คุณผู้ชมค่ะไปดูต่อกันที่คนปังกันหน่อยดีกว่านะฮะ
อายุครบ สามสิบสาม ปีแล้วปีนี้สำหรับปูปรายานะสวยสะบัดมาเลยคุณผู้ชมค่ะ
ชีวิตเธอเนี่ยหลากหลายเรื่องราวมากไปไกลมาสุดแล้วนะ

แล้วก็ถือโอกาสนี้ค่ะในวันเกิดอายุสามสิบสามปี
เดินสายไหว้พระทำบุญชุดใหญ่เลย
แล้วก็ขอรำถวายหน้าพระธาตุพนม
บอกเลยว่าสวยจึ้งตะลึงสุดไปดูกันเลยค่ะ

แต่ปูปรายาบอกแล้วว่าทำเต็มที่จริงตั้งใจจริงค่ะ
ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมชุดไทยพื้นเมืองแบบนี้
ปูประยาเขาจัดมาเต็มเลยนะคะ
รวมไปถึงนี่มีตั้งโต๊ะบวงสวงต่างชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
มารำครั้งนี้ปูบอกว่าเป็นการรำถวายครั้งแรกในชีวิตของปู
แล้วก็ถือว่าเป็นการรำในโอกาสวันเกิดของเธอด้วย
ก็ขอให้มีเรื่องราวดีเกิดขึ้นในชีวิตต่อจากนี้

เขียนบรรยายความรู้สึกผ่านไอจีของตัวเองไว้เป็นภาษาอังกฤษ
บอกว่านี่คือวันเกิดที่พิเศษที่สุดเท่าที่เธอเคยมีมาเลย
ตอนที่ไม่ได้อยู่ที่ไทยคิดถึงเมืองไทยมากเลย
แล้วก็ขอให้เป็นวันที่เธอได้ใช้ความเป็นไทยในตัวเอง
ร่วมกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนของเธอด้วยค่ะ
ซึ่งนอกจากที่ปูจะมารำถวายหน้าพระธาตุพนมแล้ว

คุณปูปรายาก็ขอเดินสายไหว้ขอพรพระสิ่งศักดิ์สิทธิ
แถบอีสานหลายต่อหลายที่เลย
ไม่ว่าจะเป็นลานพญาศรีสัตนคราชค่ะ

กำลังเดินหน้าสู่เส้นทางโกอินเตอร์ในระดับฮอลลีวูดกันแล้ว
แต่ความเป็นไทยในตัวปูยังคงเต็มเปี่ยมเต็มร้อยค่ะ
บอกแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วฟ้าเมืองไทยมีเยอะ

อาทิตย์ก่อนเนี่ยปูปรายาเพิ่งไปนี่

แล้วก็กลับขึ้นมามาเดินทางสายอีสานต่อนะ
ค่ะแล้วก็วันที่ห้าจะไปนครสวรรค์

เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐเกาะติดมานำเสนอข่าวแน่นอนค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะเกิดจากความศรัทธาจริงนะคะ
เพราะว่าอะไรขอแล้วได้มันก็เลยต้องไปแก้แบบนี้แหละนะคะ